ติดตามเรื่องของกวินธรรมสัจจานันท์ครับหลังจากที่ Happy Birthday ให้กับคุณพ่อนะครับในวันที่ สิบแปด เมษายนเขาก็มีโอกาสนะครับได้ลงเล่นใน
ลีกสูงสุดของเบลเยี่ยมเป็นคนแรกของบ้านเรานะครับ
จูบิลาลีกนัดที่ สามสิบสาม ครับ โอ เอช ลูเวนต้นสังกัดของกวินธรรมสัจจานันท์บุกไปเยือน
เซอร์เคิลบรูชก่อนเกมลูเวนอยู่ที่แปดครับมีสี่สิบห้าคะแนนยังมีลุ้นจบอันดับที่ห้าถึง
เพื่อไปลุยต่อในรอบเพลย์ออฟเกมนี้ครับประตูทีมชาติไทยเริ่มต้นบนมานั่งสำรองนะครับโอกาสใน
จริงแล้วก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะได้ลงหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยราฟาเอลโรโมมือหนึ่งของทีมมีอาการบาดเจ็บ
ต่อสาม ทำให้มี สี่สิบห้า คะแนนจาก สามสิบสาม นัดอยู่ที่ เก้า
ส่วนตองนะครับก็ลุ้นได้เป็นตัวจริงนัดต่อไปด้วย
ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายของระดูการปกติ
รอบรองชนะเลิศหาทีมเข้าไปลุ้นตัวใบสุดท้าย
นัดที่สองคู่แรกครับนครปฐมยูเนเต็ดอันดับสาม
เกมนี้กลับเล่นในบ้านนะครับนครปฐมย้ำแค้นอีกครั้ง
สกอร์ สองศูนย์ ได้ประตูจากจุดโทษทั้งสองลูกนะครับ
รวมสองนัดนครปฐมชนะ สี่หนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
เกมนี้ขอนแก่นกลับมาเล่นในบ้านย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่ง สองหนึ่ง ครับ
จังหวะนี้ครับได้เทคขึ้นมง
ปั่นโค้งสุดสวยนาทีแปดสิบแปดนะครับ

ได้ยิงล่อเป้าเข้าไปทดเจ็บนาทีที่สามจ่ายตรงนี้โอ้โหซัดที่ซ้ายครับ
รวมสองนัดขอนแก่นชนะแพร่ไป ห้าสอง เข้าสู่รอบชิง
ตัวว่าสุดท้ายจะเป็นของใครเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ

จะเตะกันสิบเจ็ดเมษายนขอนแก่นเล่นในบ้านก่อน
เจอกับนครปฐมแล้วก็นัดสอง ยี่สิบสี่เมษายน
ซึ่งวันนี้นะครับโปรแกรมใหญ่เลยครับ
ในปี สองพันยี่สิบสอง เวลา หก โมงเย็น
ที่สนาม กีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ